คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวอื่นๆกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับ

สกัดจับผู้ต้องหาพร้อมยึดยาไอซ์น้ำหนักถึงหนึ่งตัน
ขณะเดียวกันนะฮะตรวจสอบพบเครือข่ายเชื่อมโยงหลายคดี
ในอีกหลายพื้นที่ก็มีการเตรียมประสานข้อมูล
เพื่อขยายผลในการจับกลุ่มเครือข่ายใหญ่เครือข่ายนี้นะครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพขณะที่
ตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นและลำเลียงยาเสพติด
สกัดจับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
หน้าตลาดเขาทรายแยกเขาทรายทับคล้อ
ถนนหมายเลขสิบเอ็ดตำบลเขาทรายอำเภอทัพคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ
สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สามคน
เป็นชาวพยาวสองคนก็คือนายวรชุนแทร่ว่าง
แล้วก็นายเกรียงไกรเพชรจันทรังศรีอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งคนนั้นก็คือนายขมสัญชาติเมียนมาร์ครับ
พบของกลางไอซ์บรรจุกระสอบ สี่สิบ กระสอบ
รวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ
แล้วก็มีผู้ต้องหาหลบหนีการจับกลุ่มไปได้สองคน
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับว่า
ทำเป็นครั้งแรกได้รับค่าจ้างคนละหนึ่งแสนบาท

ก็เป็นการขนยาเสพติดจากชายแดนภาคเหนือ
ยังพื้นที่ภาคใต้เพื่อจะส่งไปยังประเทศที่สาม
โดยพลตำรวจโทชินพัฒน์สารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยว่าตำรวจติดตามสืบสวนผู้ต้องหากลุ่มนี้
เครือข่ายค้ายาเสพติดในจังหวัดพยาวมานานแล้ว
ซึ่งกลุ่มนี้จะทำหน้าที่รับจ้างขนยาเสพติด

เจ้าหน้าที่เตรียมนำของกลางทั้งหมดจากจังหวัดเชียงราย

นำของกลางทั้งหมดจากจังหวัดเชียงราย

ใช้เส้นทางสายรองหลบหนีตำรวจจนถึงจังหวัดพิจิตร
ตำรวจนะครับก็ได้เข้าแสดงตัวจับกลุ่ม
โดยพบรถใช้นำทางแล้วก็รถขนยาเสพติด
ก็ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหาที่อยู่ในรถขนยาเสพติดนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่ขับรถนำทางหลบหนีไปได้

อกจากนี้ยังยึดไอซ์ได้อีก แปด กิโลกรัม
จากพัสดุที่เตรียมนำส่งไปยังประเทศญี่ปุ่น ผ่านทางบริษัทนำส่งพัสดุต่างประเทศ ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง โดยมีการซ่อน
ไว้ในนาฬิกาแขวน ที่ดัดแปลงท่อเหล็กบรรจุยาเสพติดไว้ภายในนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังติดตามหา
ขบวนการในการก่อเหตุขบวนการในการส่งยา
แล้วก็ลอบส่งยาด้วยวิธีแบบนี้ต่อนะครับ